คุณผู้ชมอยากให้ไปดูเองกับตานะคะ
มันน่ากลัวจริงค่ะ อย่างนะฮะนึกว่ากระสือ
กระสือ ผ่านอย่างสักอย่าง เข้าไปแล้ว

เป็นเรา เราเจอแบบนี้ก็ ขนแขนส แตนอัพโอ้โห พี่ยังทำไม
ขนหัวลุกแน่นอนนะคะ เพราะอะไร อืม คุณกล้าตามอีกเหรอ
ก็ต้องขับไปอะก็ต้องขับไปจุดหมายปลายทางให้ได้ค่ะ
คือยังไงแล้วเขาก็เหมือนแบบหนีไหมคะ
เห็นไหมคะ แต่มันนี่มันบินเลียดพื้นเลยนะ
นี่วิบวับวิบวับวิบวับแบบนี้ไม่สนใจว่าเรียบพื้นไม่เรียบพื้นนะพี่ต้น
แต่ประเด็นคือมันมืดแล้วตรงนั้นที่เจ้าของคลิปเขาขับผ่านคือ
สุสานจีน ชัดเลยใช่แน่ๆนะคะนี่แหละค่ะ ชัดเลย
คลิปนี้เจ้าของเขาถ่ายไว้นะคะขณะที่ขับรถกลับบ้านในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ด
จังหวัดเชียงใหม่นะคะบนถนนซุปเปอร์ดอยสะเก็ดเชียงราย
สักประมาณสามทุ่มสิบห้านาทีเห็นไหมคะสองข้างทางมืดสนิท
เสาไฟฟ้าไม่ต้องพูดถึงไม่มีเลยนะคะน้อยมาก
เพราะว่ายังอยู่ระหว่างการที่จะติดตั้งยังไม่แล้วเสร็จ ตอนที่ขับรถผ่านสุสานจีนเนี่ย
ก็เห็นไฟกระพริบกระพริบกระพริบกระพริบเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาก็เลยเอาละ
เจอดีแล้วเจอดีเขาแล้วนะคะกระสือแน่ๆต้องใช่แน่
กระสือแน่ก็เลยไม่กล้าขับเร็วไปจี้ไปจี้ที่แสงนั้นน่ะ
ก็เลยขับห่างอย่างห่วงหมายถึงห่วงตัวเองนะคะ
แต่ความหลอนยังไม่ทันได้หลอนเท่าไหร่เลยสุดท้ายเจ้าตัวถึงบางอ้อ
ได้คำตอบไม่ต้องภาวะต่อไปเพราะงานนี้มีฮามีเฮค่ะ
ยังนะฮะนึกว่ากระสือ กระสือ ผ่านอย่างสักอย่าง เข้าไปแล้ว

ไฟรถแค่นี้มันกระสือว่ะ
แล้วกลายมาเหี่ยวเจ๊กนี่เหียฮะก็นึกว่ากระสือฮะว่าแซ่มาแก้ครับปุ๋ย ละอ่อน เฮาก็นึกว่ากระสือ เอออู้ จะอีจะอันจะอู้อยากจะมาเงกสักที
ไม่ใช่มะเงกกระสือนะมะเงกพี่แหละ
พี่ยังตามมันอยู่ได้ ก็ต้องตามไงคือก็สงสัยไงพี่ต้นอยากเห็นกระต่าย
เอาจริงไฟท้ายของรถคันอื่นเป็นแบบนี้เหรอ ละออน ละออน คืออะไร
เด็กอะเด็กอะเด็กมาขี่มอเตอร์ไซค์เด็กแต่งรถอะ
ก็คุณเอ้ยไฟท้ายทำไมเป็นสีอย่างนี้ ปกติไฟท้ายไม่ใช่สีนี้นะ
สีแดงแล้วก็ไม่กระพริบด้วย เออเออใช่ แล้วนี่คืออะไร
ไฟกระพริบแบบนี้คือตั้งใจหรือว่าไฟมันขาดคะลูก แต่บ้าเอ้ยเราก็หลอนไปเลย
แล้วตอนแรกก็หลอนถ้าเป็นเราเราขับรถตามแบบนี้เราก็หลอนนะ
แต่ถ้าเป็นเราตามเราจะตามไกลกว่านี้ พี่เขาใจเด็ดกว่าเรา เหรอ
แต่ว่าถ้าปุ้ยมีเพื่อนปุ้ยจะขับไปใกล้เลยให้เห็นกับตาว่านี่คืออะไร
แล้วสุดท้ายเนี่ยละอ้อนเฮาก็นึกว่ากระสือ
สุดท้ายไม่ใช่นะคะพอคลิปนี้เฉลยนะคะรู้ไหมคะชาวเน็ตเห็นว่ายังไง
บอกว่าแหมเห็นไฟท้ายรถจักรยานยนต์เป็นกระสือไปได้
เจ้าตัวก็มาตอบบอกว่าอ้าวก็เข้าใจว่าเป็นกระสือจริงมันกระพริบอะ
แล้วมันพุ่งเร็วด้วยเหมือนยิ่งตามมันก็ยิ่งหนี
เหมือนยิ่งตามมันก็ยิ่งหนีลักษณะคือมันไม่อยากให้คนเห็น
แต่จริงแล้วพอไปใกล้แล้วไม่ใช่นะคะมอเตอร์ไซค์นะคะ
เรื่องสยองสองบรรทัศน์ก็จบลงด้วยประการรัชนีด้วยความ
แสดงว่าละอ่อนเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เปิดไฟหน้าด้วยนะ
เราถึงให้เห็นแต่ตอนท้ายได้ไฟท้ายอย่างเดียว

โอ้โหอันตรายดิ ถ้าหนูขี่มอเตอร์ไซค์นะลูกนะ
แล้วมืดแบบนี้แล้วผ่านสุสานด้วยนะ

อันตรายมาก นะคะใช่ครับ